ทีนี้พาพูดถึงเรื่องของคดีความ
ทางด้านของประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมก็บอกว่า
ตอนนี้โดนแล้วไม่ต่ำกว่าสามข้อหา
แล้วพรุ่งนี้วันจันทร์จะไปที่กองสลากด้วย
ไปให้กองสลากดำเนินการกับพีชเพิ่มเติมด้วยคุณผู้ชม
มาดูหน่อยว่ารวมแล้วมีข้อหาอะไรบ้าง
คนนี้ตอนนี้กลายเป็นคนที่คนไทยชื่นชม
โอ้โหเซนต์แรงมากทำไมเก่งขนาดนี้
จับผิดได้แม่นขนาดนี้นะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ
อัจฉริยะเมืองรัฐนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

นักข่าวเราก็ไปตามหาไปตามสัมภาษณ์มา
ถามเรื่องของแนวทางการดำเนินคดีกับพีชเจ้าของแผง
ตเตอรี่ที่ปั๊มน้ำมันที่สมุทรสาคร
ว่าเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย

แม้ว่าจะปิดบ้านปิดร้านหายตัวไปตั้งหลักอะไรก็ตามเนี่ย
ซึ่งตำรวจเองนะฮะแจ้งว่า
สารจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยดำเนินการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าของปั๊มมีรายงานด้วยว่า
ก็เดินทางไปชี้แจงกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับพีชนะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณอัจฉริยะกันหน่อยครับ
ของปั๊มก็เขาเป็นเรื่องของการกล่าวอ้าง
ถูกนายพีชหลอกเช่นเดียวกันคือตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้ว
คือเป็นความผิดทางนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอม
เป็นเท็จ ซึ่งศาลได้มัดออกหมายจับแล้วถ้าข้อมูลที่เราเช็คกันล่าสุด
น่าจะไปอยู่เมืองเลย คือเขามีการหลังจากสารภาพมีการปิดกั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ก็หนีไปตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนแล้ว หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนไปหาเขาที่บ้านเจอ
ก่อนแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะอะไรอย่างเงี้ยไปไปเจอ
เงี้ยเอาข้อมูลไปให้แล้วเขาก็หนีเลย ที่ว่าสารภาพเนี่ยนะว่ามันเป็น
หยอกล้อกันเล่นอ๋อมันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่มันเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันเป็นเรื่องของเจตนาอยู่แล้วที่จะวางแผนเรื่องของการตลาดสิ่งที่มุ่งหวังก็อย่างที่ผมบอก
มุ่งหวังเรื่องการตลาดนะครับ เนี่ยชัดเจนนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แต่พีชเขามีความมุ่งหวังเรื่องของการตลาด การ ขาย ตั้งใจตั้งใจนะ ฮะ คือ ตั้งใจ อะค่ะเออ
สำหรับข้อหาที่พีชจะโดนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยนายอัจฉริยะให้ข้อมูลว่าอาจจะถูกดำเนินคดีไม่ต่ำกว่าสามข้อหาคือหนึ่ง
ข้อหาจำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคาอันนี้ปรับ ห้าพัน บาท สอง ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ สิบสี่ วงเล็บหนึ่งฐานความผิดนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ค่ะ
อันนี้โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สาม ข้อหาปลอมแปลงเอกสารราชการก็คือไปตัดต่อลอตเตอรี่นะฮะ
เอาเลขเจ็ดไปใส่ในเลขสามเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
และข้อหาที่สี่หากมีประชาชนเกินสิบคนไปแจ้งความดำเนินคดีก็จะถูกข้อหาช่อกงประชาชนมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
แต่ถ้าพีชรับสารภาพก็อาจจะถูกบรรเทาโทษ และวันพรุ่งนี้นะฮะประมาณสักสิบโมงครึ่งได้
คุณอัจฉริยะจะเดินทางไปเรียกร้องร้องเรียนต่อภูมิในการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็นัดพบกันกับตำรวจสนโฆขามเพื่อยื่นเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้ทางกองสลาก
แล้วก็ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยดำเนินคดีกับพีชในข้อหาปลอมแปลงเอกสารทางราชการด้วย
ต้องบอกว่าครั้งนี้พีชได้บทเรียนที่สาหัสเหลือเกิน นะฮะแล้วก็อาจจะชีวิตอาจจะพังไปเลยก็ได้
คือต้องบอกว่าได้สองจอจบกับจมก็คือจบเหตุไปเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณจะมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยยากแล้วเพราะว่าคนเนี่ยก็เห็นหน้าค่าตาคุณไปหมดแล้ว
และที่สำคัญเนี่ยคุณจะถูกตัดโควต้าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวรอคุณอัจฉริยะไปที่กองสลากไปดูกันหน่อยเนี่ยวิธีการลงโทษ
จะเป็นยังไงส่วนจมเนี่ยแน่นอนนะคนไทยเหยียบจมธรณีเลยค่ะคนด่ากันเยอะมาก

แล้วหลังจากนี้จะไปทำอะไรคือไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปทำอย่างอื่นได้ต่อด้วยนะ
เพราะตอนนี้คนจำหน้าได้แล้วเป็นคนไม่ซื่อสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ